ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของตลกนะครับ

ครับ ขอไปอยู่วงด้วยได้ไหมครับพี่ โอ้ยินดีครับยิน
ดีครับ ฮะ แล้วพาไปเล่นที่ไหน พาไปเล่นที่ไหน

สองหรือสามดีครับ เบอร์หนึ่ง มาได้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ครับเบอร์หนึ่งหมวดผลไม้
ผลไม้
ทีมหยองลูกหยีได้หมวดผลไม้

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

อกร่องขาวเป็นชื่อพันธุ์มะม่วงตอบถูก
พลังอันมหาศาลและน้ำเสียงอันแข็งกร้าวที่ทำให้เครื่องเล่นของเราถึงกับร้าวระบมกันเลยทีเดียวโอ้ยสุดยอดจริงๆโอ้ย เก่งมากเลยเดี๋ยวมาเฉลยกัน
อกร่องขาวเป็นชื่อพันธุ์มะม่วง

ได้คะแนนอกร่องขาวเป็นหนึ่งในตระกูลของมะม่วงอกร่อง
ได้ไปสี่ข้อสี่คะแนน
คุณชูวิทย์ทำคะแนนไป สี่ คะแนนกับเวลาที่เหลือ สี่สิบสอง วินาที
คุณหนิมคุณคิดว่าพี่หยองจะได้สักกี่คะแนน

ว่ายืนให้ได้ก่อนเถอะค่ะหนู

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ทุเรียนมีแค่ในประเทศไทยตอบ

ทุเรียนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดสายพันธุ์ตอบ

เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุดตอบ

กล้วยแขกมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย

โอ้พอดี
โห พ่อหนุ่มผมดกปกไหล
ไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณหยองลูกหยี
โอ้โหด้วยความลงน้ำหนักเหยียบซ้ำเพิ่ม
เติมความถี่ขณะที่อยู่บนเครื่องเล่นของเรา
ทำให้คุณหยองลูกหยีทรงตัวถือว่ายอดเยี่ยม

แล้วครับสามโลสิบครับเงาะโรงเรียนครับพี่น้องเล่เข้ามาเลยครับสามโล สิบครับ เลยเข้ามา ทางนี้ สามโลสิบลูกนิมิตสิบโลสาม

พี่หยองบอกว่าผิดผิดมีทั่วไปแหละฮะ
ใช่ ครับผม ส่งออกไปขายเยอะแยะ นะฮะ

มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สายพันธุ์นะฮะ

มะนาว อะไรล่ะฮะ มะนาวก็มี อะไร ไม่ใช่ฮะ

เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุด

หัวหน้าทีมสุดเฟี้ยวทำให้ตอนนี้มีคะแนนรวม แปด คะแนน
กับเวลาที่เหลือ ยี่สิบสอง วินาที
ตาดำ ตาดำตาดำตาดำตาดำตาดำ ตาดำตาดำ เฮ้ย อะ ยี่สิบสองวินาที
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

มังคุด ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้

มะละกอภาษาเหนือเรียกว่ามะกล้วยเต้ตอบ

ลอกอคือชื่อเรียกของลองกองในภาษาใต้
ตอบ เออ ผิด

หล่นหล่นดิ รอไม่ได้

วุดหวิดได้ลงไปเล่นน้ำ

พี่ยาวลูกหยีโอ้ย

ก็โดนพี่บอลของเราหลอกให้ลงน้ำจนได้

มังคุดได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้

คล้ายๆกับมงกุฎของราชินี

ทีมของพี่ลูกหยีนะฮะได้ไปสิบเอ็ดนะฮะ

สอง พี่ลูกหยีสวัสดีครับ พี่ลูกหยี

ว่า สามหมื่น บาทจะเป็น หกหมื่น บาทหรือเปล่าครับ